ก็วันที่หนึ่งเฉยเนาะ

คือช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน่อย
ดีครับสาธุ

เอามาทาหน้าช่วงนี้หน้ามันนิดหนึ่ง
คือวันพรุ่งนี้นะคะถือว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ใครหลายคนเขาก็รอคอยกัน

ก็เลยพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องข่าวแปลก

มีชาวบ้านจำนวนมากแห่ไปกราบไหว้
เจ้าแม่ตะเคียนดำเจ้าแม่ตะเคียนดำนี่
อยู่วัดบางขยารามอยู่ที่จังหวัดสุราธานี

เขาเข้าไปทำไมนะคะก็ไปขอเลขเด็ดนั่นแหละ

อุดรธานีมีชาวบ้านไปขอโชคลาภต้นหมากที่ออกทลายออกมา

ผมกำลังเพ่งอยู่ผมไม่ดูลักษณะการคล้าย
คือเพ่งข้ามเรื่องความคล้ายไปแล้วใช่ไหม

แต่นี่ยืนยันว่าเป็นทลายต้นหมากนะ
รูปร่างคล้ายเสียญพญานาค
อยู่บริเวณศาลหลักบ้านของบ้านหนองหัวหมู่
หมู่ที่ห้าตำบลนาดีอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
ประชาชนให้ความสนใจทยอยเข้าไปกราบไหว้
อธิษฐานขอโชคลาภตลอดทั้งวันเลยนะคะ
นายมานิดที่พักดีเล่าให้ฟังบอกว่า
เปิดร้านขายของชำอยู่ตรงข้ามสารหลักบ้านนี่แหละ
มักจะมาทำความสะอาดบริเวณนี้เป็นประจำ
แต่ที่นี่มีวันหนึ่งสังเกตเห็นเป็นคนแรกเลยนะว่าทลายต้นหมาก
มีลักษณะคล้ายเสียญพญานาค
แต่ไม่อยากเห็นชาวบ้านแตกตื่น
ก็เลยไม่อยากพูดเรื่องนี้กับใครไม่ได้พูดเรื่องนี้กับใครเลยนะคะ

รถออกมาขายอาหารภายในหมู่บ้าน
และต้องผ่านสารหลักบ้านลักษณะคล้ายสารหลักเมือง

คือเธอจะเดินทางมาตรงนี้ทุกวัน
วันจันทร์ที่ผ่านมามองเห็น

เข็นมาบอกเห็นคนมารอตักบาท

แต่พอเข็นรถมาใกล้ใกล้สารหลักบ้านเนี่ย

มองซ้ายมองขวาเห็นต้นหมากเดินเข้าไปใกล้
ก็เลยรีบไปบอกชาวบ้านให้ออกมาดู
และสรุปสุดท้ายก็นอกจากออกมาดูแล้ว
ออกมากราบไหว้ขอพรกันนี่แหละค่ะครับ
หมดหรือยังฮะยัง ยังยังยังไม่หมดง่าย
เอามาให้ดูแค่หนึ่งไม่จุใจ
วัดบางขยารามนะคะในตำบลบางชนะอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
ประชาชนทยอยเดินทางไปกราบไหว้ไปขอพร
จากเจ้าแม่ตะเคียนดำหรือว่าเจ้าแม่เหมือนฝันพันเพชรมณี
พร้อมทั้งส่องหาเลขเด็ดเอาไปเสี่ยงโชคในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ
อกจากนี้ชาวบ้านบางส่วนเอาชุดไทยหลากสีสัน
พร้อมเครื่องประดับเครื่องสำอางเอามาถวาย
แล้วก็มาเปลี่ยนชุดให้กับหุ่นเจ้าแม่ตะเคียนดำ
หลังจากที่เคยมากราบไหว้มาขอพรและได้เลขเด็ดไปเสี่ยงโชค
บางคนเขาถูกรางวัลไปแล้วนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมา
พระอธิการภูวนาจารุธรรมโมเจ้าอาวาสบอกว่า
โยมโยมงวดที่ผ่านมาเนี่ยมีคนถูกรางวัลมากกว่าร้อยคนแล้วนะ
พระบอกแบบนี้โยมก็ต้องเชื่อสิฮะ
แล้วบอกว่าไม่ใช่รางวัลเล็กน้อยคือรางวัลเล็กน้อย
รวมเป็นร้อยคนแต่รางวัลที่ใหญ่ที่สุดคือรางวัลที่สี่
มีคนถูกมาแล้วนี่นะคะ
ปิดท้ายอีกหนึ่งจุดที่วัดสว่างอารมณ์ในอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

นี่เรากะว่าเราจะตั้งโต๊ะแล้วล่ะ
โต๊ะผู้สื่อข่าวประจำวัดนี้
เพราะไปประจำวัดนี้ตลอดนะฮะ ไปประจำวัดนี้ตลอด
เราตั้งโต๊ะผู้สื่อข่าวสายโชคลาภไหม?

ทำข่าวส่งเราทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบห้าใช่ไหม
อื่นก็หยุดพักได้อย่างนี้เหรอ?
เดี๋ยวไปดูนะคะเขาพากันไปส่องตัวเลขในอ่างน้ำมนตาทองงิ้วราย
ไม่ขาดสายเหมือนเดิมค่ะโดยเฉพาะวันใกล้วัน
วันที่พวกวันที่สามสิบเอ็ดพวกวันที่สิบห้าเนี่ย เนี่ยจะไปกันแล้ว ครับ

มีพิธีบวงสวงขอพรหลวงปู่ศรีสุโธพญานาคาราช
แล้วก็มีประชาชนมาร่วมพิธีจนแน่นขนาดวัดเลยนะคะ
สำหรับเมื่อวานนี้ค่ะ ครับ